คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เป็นคลิปที่เผยแพร่ในโซเชียลเหมือนกัน
ดังเขาก็เอามาลงไว้เหมือนกันนะครับ
บอกว่าเป็นนักเรียนหญิงอายุสิบห้าปีเนี่ย

ไปให้รุ่นพี่ต่างโรงเรียนรุมเตะ

แล้วก็หลังจากนั้นเธอไม่กล้าไปโรงเรียน
ตอนนี้ยังจับตัวคนที่ก่อเหตุไม่ได้สักคนนะฮะ
ผู้เป็นแม่วอนเลยบอกตำรวจ

คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
เต็มคาราเบล

เกินเลเวล

หน่วยสู้กั้อนุก
ก็เลยบอกว่ามานี่หนูก็เลยมาดูน้อง

แต่ว่าที่เรารู้สึกสะเทือนใจอย่างก็คือ
เด็กทำร้ายร่างกายกันแต่หัวเราะคิกคักแบบนี้
คุณการทำร้ายร่างกายกันมันเป็นเรื่องตลกหรือไงนะฮะ
ในคลิปวิดีโอจะเห็นว่านักเรียนหญิงใส่เสื้อสีเขียว

ถูกวัยรุ่นผู้หญิงรุมเตะทำร้ายร่างกาย
โดยมีคนหนึ่งเตะเข้าที่ใบหน้าจนปากแตกนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกคนเตะเข้าไปที่บริเวณด้านหลังหลายครั้ง

พร้อมทั้งมีการท้าทายว่าต่อยกับพี่ไหม
ถ้าติดใจอะไรถ้าเอาใครมาก็เอามาให้หมดเลย

และบอกว่าให้โอกาสสู้เอาลุกขึ้นมา
โดยที่นักเรียนหญิงอายุ สิบห้า ปีไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคุณนะ
และหลังจากนั้นคลิปตัดไปครับ
ขออภัยนำแค่รูปภาพของนักเรียนหญิงที่ถูกเตะเนี่ย
มาโพสต์ไว้นะฮะคือทางเพจไม่ได้โพสต์คลิปนะ
แล้วก็ระบุว่าระบุข้อความแบบนี้

ขนาดนั่งกองกับพื้นยังถูกเตะซ้ำ
ถูกทำร้ายวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเวลาประมาณสี่ทุ่ม
น้องถูกเพื่อนหลอกให้ออกไปแถวโรงเรียน
แล้วก็ถูกกลุ่มรุ่นพี่ต่างโรงเรียนรุมตีรุมเตะ
น้องยืนยันว่าไม่รู้จักกับคนตีด้วยซ้ำ
และไม่รู้ว่ามาตีน้องเรื่องอะไร

ตำรวจยังไม่รู้ว่าใครทำเอาผิดใครไม่ได้

ตอนนี้น้องอยากย้ายโรงเรียนสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
น้องซึมเศร้ามากนะครับ

ไปพูดคุยกับแม่ของน้องอายุ สิบห้า ปีที่ถูกรุมเตะเนี่ยนะครับ

บอกว่าวันเกิดเหตุเพื่อนลูกสาวชื่อแยม
ส่งข้อความมาชักชวนให้ลูกสาวออกไป
โดยออกอุบายว่าให้ไปช่วยเพื่อนที่กำลังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่
ตอนนั้นลูกสาวก็ปฏิเสธไม่ออกไปนะ
นางสาวแยมก็ยังไม่ลดละความพยายาม
ตามมาหาถึงที่บ้านชวนให้ออกไปจนได้นะครับ
เมื่อลูกสาวยอมออกไปแล้วก็ถูกนางสาวตายและนางสาวเอ๋ย
รุมทำร้ายรุมเตะตามคลิปนะครับ
พอกลับมาถึงบ้านแม่เห็นสภาพบาดแผลนะฮะ
แม่ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลลมศักดิ์นะครับ
ก็พบว่าปากมีรอยแผลและมีอาการปวดหัว
แม่ยังเล่าทั้งน้ำตานองหน้าบอกว่าสงสารลูกสาวมาก

อยากให้เร่งจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะตอนนี้ลูกสาวอยากย้ายโรงเรียน
แล้วก็กลัวความไม่ปลอด ไม่ปลอดภัยนะฮะ แต่คนที่ทำร้ายน้องรู้สึกจะสองคนน้องบอกไม่รู้จัก
ผู้หญิงค่ะ แล้วก็จะมีคนดูคุมเชิงอยู่ตรงข้างๆกันนั่นแหละนั่งดูน้องทำโดนทำร้ายก็ รู้สึกจะเป็นกระเทยคนนึงแล้วก็เป็นผู้หญิงคนนึง อ๋อทั้งหมดประมาณสี่ห้าคน อ่าค่ะ เพราะเราเราอยากรู้อยู่แล้วมันพอเกิดเรื่องนี้แต่วันศุกร์

เพราะลูกเราเจ็บอะน้องเจ็บที่ปาก
แล้วก็รู้สึกจะบวมเจ็บวันแรกนะคะ
แล้วตอนนี้เริ่มคานแต่ว่าเขาก็ยังปวดหัวอยู่
ก็อยากให้คุณตำรวจนะคะเดินเรื่องให้เร็วที่สุด
คือแบบอยากรู้ว่าอยากจะถามคนทำร้ายน้อง
ว่าทำน้องเพราะอะไรมีคนสั่งทำเหรอ
เพราะว่าคือไม่รู้จักน้องแล้วมาทำน้องได้ยังไงขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจก็นัดในการสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วก็อาจจะเรียกคนที่กระทำผิดเข้ามาสอบปากคำด้วยนะครับ